นับไปไม่กี่วันก็จะครบสี่ปีคอสชแล้ว
ยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับ ใช่ค่ะก็มีการจัดเสวนาของพรรคเพื่อไทย
เป็นงานแถลงข่าวพูดถึงการบริหารงานของรัฐบาลและคอสช.
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าให้นักการเมืองนี่แหละกลับไปปฏิรูปตัวเองก่อน

ขณะเดียวกันมีความคิดเห็นจากทางด้านพลเอกชาวลิตยงใจยุทธด้วย
บอกว่าได้คุยกับนายกอดีตนายกทักษิณด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวต่าง
นายกทักษิณบอกอยากกลับประเทศไทย
พลเอกชาวลิศยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะก็พูดถึงสถานการณ์ทางการเมือง
บอกว่าปัจจุบันเนี่ยยังหมุนเวียนอยู่ในวัฒจักรเดิม
ก็คือถ้าหากว่าย้อนไปดูตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่มีการเปลี่ยนระบอบการปกครองนี่นะคะ
ก็จะเห็นว่าการเมืองไทยก็หนีไม่พ้นการรัฐประหาร
มีรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศและเลือกรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็วนเวียนอยู่แบบนี้
โดยส่วนตัวพลเอกชาวลิตแล้วก็เป็นห่วงบ้านเมืองมาโดยตลอด
แล้วก็แนวทางที่ตัวเองคิดอาจจะไม่ใช้โซ่ข้อกลางที่เรียกว่าดึงทางซ้ายดึงทางขวามารวมกัน
แต่ยึดยึดหลักกองกำลังที่สามคือไม่ยุ่งเหลืองไม่ยุ่งแดงไม่ยุ่งฝ่ายค้านไม่ยุ่งรัฐบาล

อันนี้เป็นแนวคิดหลักสมัยก่อนที่พลเอกชาวลิตเคยใช้มา
ค่ะ เป็นผู้นำพรรคการเมืองสำคัญสำคัญพรรคความหวังใหม่นะในสมัยก่อนเนี่ยนะคะนะครับ
แต่หากจะพูดถึงปัจจุบันมันก็มาเปรียบเทียบได้ว่า
เหมือนว่าเรื่องของการตั้งรัฐบาลแห่งชาติมันอาจจะไม่ได้ผล

เพราะว่าการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติแก้ไขปัญหาไม่ได้
รัฐบาลแห่งชาติคือการนำนักการเมืองจากภาคต่างมารวมกัน

จากนักการเมืองทะเลาะกันและทหารก็จะออกมายึดอำนาจ
แต่สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นคือรัฐบาลเฉพาะการ
เฉพาะการเลยเข้ามาทำหน้าที่ใช้เวลา ห้าถึงหก เดือน แปด เดือนเนี่ย
กลับมาดูแลบ้านเมือง แล้วค่อยส่งต่อไปสู่เรื่องของการเลือกตั้ง
จึงเป็นคำพูดที่สำคัญว่าบิ๊กจิ๋วสนับสนุนรัฐบาลเฉพาะการหรือเปล่า
แล้วก็พลเอกชาวลิศก็ยังพูดถึงเรื่องของนายทักษิณด้วย
ถูกต้องบอกว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีทางโทรศัพท์กันด้วยนะคะ
ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาไปฟังเสียงพลเอกชาวลิตกันค่ะ
ไม่ใช่ไม่พูดกัน ตั้งแต่เขาไปนอกเนี่ยเพิ่งพูดกันเมื่อสองสามวันนี้
ก็พูดกันบอกว่า ทักษิณ ทำมันยังไงดี ถึงจะกลับบ้านได้ใช่ไหม มีมันวิธีที่จะให้กลับบ้านได้
ทำอย่างเดียวทักษิณก็ทำเพื่อประชาชนสิใครๆก็อยากกลับบ้าน
เข้าใจหรือเปล่าลูกเป็นลูกกลับอยากกลับไหมสามเดือนสามวันก็กลับแล้ว คิดถึงแฟน
พลเอกชาวลิตก็บอกว่าสิ่งที่จะทำให้นายทักษิณกลับได้ก็คือต้องทำเพื่อประชาชน
ทำอะไรให้กับคนหกสิบห้าล้านคนได้ก็ต้องทำแบบนั้นนะคะแต่ว่าจะได้กลับหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้
ไม่ใช่หมอดูบิ๊กจิ๋วบอกแบบนี้นะฮะ
มาดูเรื่องของการจัดงานแถลงข่าวในหัวข้อ สี่ ปีที่ล้มเหลวของรัฐบาลและคสช.โดยพรรคเพื่อไทยกันหน่อย
ชื่อเต็มของการแถลงข่าวคือ สี่ ปีที่ล้มเหลวของรัฐบาลและคณะคสช.นำไปสู่ความมืดมนและอันตราย
กลายเป็นหัวข้อที่สุ่มเสี่ยงที่คอสชก็ต้องมาตรวจสอบนะฮะ
และท้ายที่สุดคอสชเขาก็ไปนั่งฟัง
เพื่อไทยจะปรับกลยุทธ์เปลี่ยนตัวคนแถลงไม่เอากรรมการบริหารพรรคขึ้นแถลงแต่ท้ายที่สุดก็โดนเหมือนกันนะฮะ

แปด คนเนี่ยนะคะก็ถูกแจ้งความเอาผิดสี่ข้อหา
คนที่ว่าก็มีนายวัฒนาเมืองสุขนายจาตุรนฉายแสง
นายชูศักดิ์สิรินินนายนพดลปัธมะ
นายชัยเกษมนิติสิรินายภูมิธรรมเวชยชัย
พลตำรวจตรีวิโรธเป่าอินและนายกิติรัฐนรนองนะคะ
ก็ผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ
แล้วก็ผิดเรื่องของการชุมนุมโดยไม่ได้รับอนุญาตขับ
ขัดคำสั่งหัวหน้าคอสชที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองนะครับ
ข้อหาร่วมกันมั่วสุมทางการเมืองตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไปนะ
ส่วนทางด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่า
เจ้าหน้าที่เป็นคนตรวจสอบยังไงก็ว่าไปตามนั้น
ซึ่งการแถลงข่าวต่อไปของพักเพื่อไทยก็ขออย่าให้ผิดกฎหมาย
อย่าไปโจมตีในข้อที่เป็นไปไม่ได้
เพราะว่าคอสชเองก็ทำงานมาตลอดสี่ปี
บิ๊กป้อมบอกว่าถ้าไม่ดีจริงก็คงอยู่ไม่ได้ นะคะ
ส่วนทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการเลขาธิการพรรคเพื่อไทยยืนยัน
บอกว่าการแถลงข่าวนี้ถือเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ตามปกติที่รัฐธรรมนูลได้รับรองและคุ้มครองบอกแบบนี้
และสี่ปีที่ผ่านมาแกนนำพักเพื่อไทยเองก็วิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด
แต่ก็ไม่เคยจัดให้มีการประชุมหรือว่าทำกิจกรรมทางการเมืองใด
ตามที่คอสชเขากำหนดเนี่ยนะคะ
โดยวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้แกนนำทั้ง แปด คนที่มีรายชื่อดังกล่าว
จะไปพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปราม
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
โมงครึ่งนะครับที่นัดกันไว้นะฮะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ

ท่านก็กล่าวในรายการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน

รัฐบาลไม่อยากให้ประชาชนหลงเชื่อคำวิพากษ์วิจารณ์ที่บิดเบือน
ไม่สุจริตใจและขาดความรับผิดชอบ
ที่พยายามกล่าวหาว่ารัฐบาลไม่ได้ทำการปฏิรูป
กล่าวว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้นเป็นเพียงการบริหารราชการแผ่นดินปกติ
ส่วนตัวก็อยากให้ทุกคนทุกพักที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งเข้ามาเป็นสอสอ
ควรจะออกมาพูดว่าจะปฏิรูปอะไร

เพราะทุกคนอยู่กันมานาน

ดีกว่าจะมาพูดให้ร้ายซึ่งกันและกัน
และหากยังทำการเมืองในลักษณะเดิม
การเมืองก็ต้องปฏิรูปด้วยการที่ปฏิรูปตัวเองก่อน
อันนี้นายกรัฐมนตรีก็เหมือน ชี้กลับไปทางนักการเมืองว่า

พูดในรายการศาสตร์แห่งพระราชานะครับ